เรื่องขี่คุณแอร์แคร์เคย ขี่อะไรบ้าง ค่ะ

เอาแบบพูดได้หรือพูดไม่ได้ที่
เอาแบบแข็งหรือแบบอ่อน

ไม่ค่อยมีใครได้ขี่นะ ขี่ได้สิ ขี่ได้ด้วยเหรอ

ถ้าอยากรู้ติดตามในช่วงจูด้งเล่าไม่ยั้ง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

วันนี้คุณผมจะมาขี่นกกระจอกเทศ
แต่ตอนนี้กำลังทำความคุ้นเคยอยู่นะฮะ
กินหน่อยไหมลูกโอ้จะได้โตไว

อ้าวนกกระจอกเทศไปไหนหนีไปแล้ว

จะมาสอนเราในการขึ้นนกกระจอกเทศแบบนี้
พอเดินใกล้ๆนางหนีนะจ๊ะดูไหม
คุณนางหนีแบบนี้ทำไงอะ

ไปหากันเลยครับอยู่ไหนนะ
คุณผู้ชมเหมือนจะเจอแล้วน่าจะใช่นะครับ

เป็นยังไงมากันถึงมาลัยฟาร์มปากท่อเลย

ดีแล้วนะครับวันนี้ที่น้องมาเพราะที่นี่เราคือ
แหล่งผลิตเพาะพันธุ์
หมายคือเราต้องการให้เกิดการเรียนรู้
เราไม่สามารถจะยกไปไว้ให้ที่ไหนได้

โตแข็งแรงแล้วก็หาดูอาจจะยาก
นอกจากขี่อาจารย์นี่เขากินเป็นเนื้อได้ไหม?
จริงทั้งตัวเขาเลยนะเป็นประโยชน์ทั้งหมดเลย
เวลาที่เราจะไปขี่นกกระจอกเทศฮะอาจารย์

ลูกกระจอกเทศเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ในตระกูล

เพราะฉะนั้นวิธีการขี่เนี่ยหลักๆคือควบคุมให้อยู่

นะครับ ดูวิธี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เขากำลังจะลอง

นี่เนี่ยอ๋อ กระโดดขึ้นไปเลย เอาเอาปีกขึ้นก่อนมาให้อยู่

นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะเริ่มขี่นกกระจอกเทศแล้วครับ
เป็นระยะทางเกือบหนึ่งกิโลนะฮะ เออ โอเคขยับไปขยับไปนิดเดียว

โอเคขยับไป

โหยากมากฮะ

คือตอนที่ขึ้นไปใช่ไหมครับโห

เราต้องทิ้งตัวไปข้างหลัง แล้วมืออีกสองข้างเราต้องจับปีกฮะ

ถ้าจับไม่แน่นล่วงแน่นอน
ถือว่าเมื่อกี้เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกัน
สำหรับผมจูด้งในการขี่นกกระจอกเทศครั้งนี้ฮะ
ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จครับ
โอ้ย